สวัสดีครับเรื่องรอบของสนามนะครับติดตามความพร้อมของการลงสนามโอกาสสำคัญของชนาธิป สรงกระสินธ์จะมีหรือไม่นะครับในช่วงเย็นวันนี้กับการแข่งขันฟุตบอลเลอแวงคัพหรือว่าถ้าเกิดบ้านเราก็เทียบเท่ากับโตโยต้าลีกคัพนะครับ
ซึ่งเซโซซาก้านั้นบุกไปชนะคอนซาเรซัปโปโรก่อน สองศูนย์ ดังนั้นวันนี้ครับ
ซัปโปโรนั้นจะต้องการ สอง ประตูให้เร็วที่สุดนะครับเพื่อโอกาสในการกลับมาเล่นแล้วก็มีโอกาสในการลุ้นเข้ารอบอีกครั้งนึงครับ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้เพิ่งจะเดินทางมาแข่งขัน ในประเทศไทยนะครับ
แต่ว่าช่วงครึ่งหลังครับมีโอกาสนะครับ
ลงเล่นกับทางทีมกิเลนพยองตัวสกัดเก่าแล้วก็ยิงชนเสาไปหนึ่งครั้ง
เป็นประตูชัยให้กับเมืองทองชนะไปหนึ่งศูนย์วันเสาร์ที่ผ่านมา
มีชื่ออยู่ในทีมสำหรับการแข่งขันฟุตบอลเลอแวงครับ
จ่าฝูงเจลีกในช่วงเย็นวันนี้เวลาห้าโมงเย็นตามเวลาไทย
ให้โอกาสชนะทิพย์ลงสนามเป็น๑๑คนตั้งแต่ในช่วงต้นเกมหรือไม่
โดยบอกว่าเกมนี้ต้องการประตูโดยเร็วแล้วก็สกอร์ตามหลังอยู่สองลูก
กลางทีมชาติไทยนั้นจะประเดิมสนามนัดแรกในเกมนี้อย่างแน่นอน
เพราะว่าทีมต้องการยิงอย่างน้อยสองลูกแต่อาจจะถูกส่งเป็นตัวสำรองก่อน
จากว่าชนะทิพย์ยังเป็นผู้เล่นใหม่อยู่ก็ตามลุ้นกันได้นะครับ